มาต่อกันที่เรื่องของวิวาล่มต้องงมหาเจ้าบ่าว
คือเป็นคลิปที่เขาดูกันแล้วเขาก็สงสารเจ้าสาวกัน
ต้องไปยืนพูดอยู่คนเดียวในงานแต่งงานของตัวเองเจ้าบ่าวก็หาไม่เจอ
ก่อนหน้านี้ก็มีการออกมาเปิดเผยถึงความในใจสาเหตุ
ผ่านรายการรายการหนึ่งทางโทรทัศน์เนี่ยนะคะก็
แต่ละคนเนี่ยแต่ละฝ่ายก็มีเหตุผลเป็นของตัวเองนะ
ฝ่ายชายก็บอกว่าเขากดดันเขาไม่ได้รักแล้ว
เขาก็เลยตัดสินใจที่จะไม่ไปงานแต่งงาน

ส่วนฝ่ายหญิงเขาก็มีเหตุผลของเขาไปนะคะ
สองฝ่ายมานั่งประจันหน้ากันเลย
สรุปสุดท้ายแล้วเรื่องนี้ต้องมีจุดลงเอย
ซึ่งคนที่จะทำหน้าที่ไกล่เกลี่ยก็คือตำรวจนั่นเองนะคะ
ซึ่งตำรวจแนะนำให้ฝ่ายเจ้าสาว

อยากให้ฝ่ายเจ้าบ่าวมาชดใช้ค่าเสียหาย
เกี่ยวกับเรื่องของการใช้เงิน
ที่ใช้ไปแล้วในงานแต่งเป็นแสนบาท

เขาบอกว่าเจ้าสาวต้องไปฟ้องทางแพ่งอังนะ

เพราะว่าตามกฎหมายโทรไปถามทนายความ

ประมวลกฎหมายอาญาอาจจะไม่ได้
เพราะลักษณะแบบนี้อาจจะไม่เข้าข่าย
เรื่องของการช่อกงการหลอกลวง

ได้มีการมั่นกันหรือเปล่า
คำนี้แหละว่ามีการมั่นกันหรือเปล่า
ถ้าไม่มีการมั่นมันฟ้องไม่ได้

ถูกต้องมันไม่ได้มีการตกลงอะไรกันนี่ฮะ

พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารรอง
บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผย
บอกว่าตำรวจสพเมืองราชบุรี

เจรจากลายเกลี่ยกัน

มีจ้างเวทีจัดเต้นอะไรต่างนี่นะคะ

ได้ทำสัญญาแต่งงานกัน
เป็นลายลักษณ์อักษรหรือไม่
มีการมั่นกันหรือไม่หรือเป็นแค่สัญญาใจกัน
รองพบตรแนะนำให้ฝ่ายเจ้าสาวนะคะบอกว่าสามารถฟ้องทางแพ่งได้
เรียกร้องค่าเสียหายในเรื่องของการจัดงานได้

ส่วนกรณีที่ฝ่ายเจ้าบ่าวเขายืนยัน
เขาบอกว่าช่วงนั้นมีการป้องกันไม่ให้เกิดการตั้งคัน
เพราะว่าคุณมะนาวนะคะขออภัยนะคะที่เป็นเจ้าสาวเขาบอกว่าเขาตั้งคันใช่ไหม
ฝ่ายเจ้าบ่าวเขาก็ยืนยันว่าเขาป้องกัน
ไม่น่าจะตั้งคันได้แล้วรู้จักกันแค่เดือนเดียว
ทำไมเขาถึงกลายเป็นพ่อคนได้

แต่ชุดข้อมูลของฝั่งคุณมะนาวไม่ใช่เลยนะ

และไม่ใช่ครั้งเดียวที่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกัน

ตรงนี้แหละตำรวจบอกว่าให้ฝ่ายเจ้าบ่าวเอาหลักฐาน
ที่แสดงว่าตัวเองมีการป้องกัน
มาให้เจ้าหน้าที่ มันจะเป็นหลักฐานแบบไหนนะ ค่ะ
หากจะพิสูจน์ลูกในคันตรวจดีเอ็นเอ
ต้องได้รับความยินยอมจากฝ่ายเจ้าสาวด้วย
เพราะเขามีการเรียกร้องว่าต้องตรวจดีเอ็นเอนะ

อันนี้บอกเจ้าสาวต้องยอมก่อนนะคะ
ด้านนายอดีศักดิ์ซึ่งเป็นอาของเจ้าบ่าวก็คือ
นายคินหรือว่านายพาคินเขาก็ยอมรับนะ
เป็นฝ่ายตัวแทนทางฝั่งของเจ้าบ่าวเขาพูดให้

หนีงานแต่งงานสองครบซ้อนสามทำให้ท้องเนี่ยนะคะ
ครอบครัวเขาพร้อมที่จะไกล่เกลี่ย

เรื่องค่าสินสอดและค่าเสียหายจากงานแต่งงาน
ครอบครัวฝ่ายชายเขาบอกยินดีจะชดใช้ให้
เงินหกหมื่นบาทที่เป็นค่าสินสอด
ผู้ใหญ่ได้ตกลงกับครอบครัวฝ่ายหญิงไว้นั้น
ยินดียินดีจะจ่ายให้หมดเลย

ส่วนค่าเสียหายจากการแต่งงานการจัดงานต่าง

ต้องมีการเจรจากันอีกครั้งว่าจะจ่ายอย่างไรนะคะ
อันนี้เป็นความคืบหน้าล่าสุดที่เขาพยายามไกล่เกลี่ยกันนะคะ